คุณผู้ชมฮะ ทลายให้สิ้นซากตำรวจบุกจับเครือข่ายเว็บพนัน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตำรวจทางราชการรัฐบาล
เขาระบุเลยนะครับว่าการพนันออนไลน์ถือว่าเป็นภัย
คุกคามรูปแบบใหม่มันทำลายตั้งแต่เยาวชน
หมดเนื้อหมดตัวยันผู้ใหญ่ค่ะแล้วตำรวจนะฮะ

นำหมายสารเข้าค้นบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านจัดสรรย่านถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีบางกรวยนนทบุรีครับ
ไปควบคุมตัวนายกิติกรนะครับแล้วมีพวกอีกห้าคน

ตอบแชทกันตามเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะครับนั่งกันอยู่เพียบเลย
กันแบบนี้มันกระจายอยู่นะฮะเช่าห้องพักอยู่เมืองทองธานีสิบหกจุดครับ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้รวมสิบคนชายห้าหญิงห้า
เงินหมุนเวียนเนี่ยเป็นโอ้โหสองร้อยล้านบาทได้ครับ
ต่อเดือนนะต่อเดือนนะครับ

หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มและให้ข้อมูลบอกว่า
สมัครมาทำงานได้เจ็ดเดือนได้เงินเดือนเดือนละหมื่นแปดนะครับ
สมัครงานครั้งแรกนายจ้างบอกทำบัญชีจ้ะ
มาทำบัญชีนะแต่ มาทราบภายหลังว่าอ้าวเป็นเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเธอมีหน้าที่อะไรก็ดูทำบัญชีจริงๆแหละแต่เป็นบัญชีการโอนเงินลูกค้า ที่ไปเล่นพนัน แต่ละวันจะมีลูกค้าโอนเงินเข้าระบบประมาณ สองพัน คนนะครับค่ะ อืม

พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าเครือข่ายเว็บพนันเหล่านี้นะคุณผู้ชมนะ
มันพยายามหลบเลี่ยงการจับกลุ่ม
โดยใช้วิธีเปิดที่พักหลายแห่งและจะย้ายที่ทำการสลับไปเรื่อย
นะฮะแล้วใช้ยานพานะหลายคันสลับกันเดินทางนะครับ
ไม่ให้เป็นที่สังเกตเบื้องต้นแจ้งข้อหานะครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่น
อุบายล่อลวงโฆษณาชักชวน
ให้ผู้อื่นเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ขณะเดียวกันก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีเพิ่มเติม

ถ้าฟอกเงินด้วยตังค์ลิฟต์หมด
ความผิดตามกฎหมายปปงนะคะ